จะพาไปดูนาทีชีวิตค่ะ

ขับรถมาตามถนนดีนี่แหละค่ะกลางวันเลยนะ

อยู่ปรากฏว่ามันมี

อายุเก่าแก่แล้วกิ่งต้นยางใน

แล้วฟาดลงไปหลังคายุบเลยเห็นไหมคะ
และเห็นมอเตอร์ไซค์ที่หลบได้หุดหวิดไหมคะ

โอ้โห มันนาทีชีวิตจริง ๆ อะ ลงมารุนแรงขนาดนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านพิกุลพันธ์เฟอร์นิเจอร์
ริมถนนเชียงใหม่ลำพูนสายเก่าค่ะ
เขาบอกว่าต้นยางนาที่กิ่งมันร่วงลงมาเนี่ย
อายุกว่าร้อยปีแล้วนะคะอยู่มันร่วงลงมาเฉยเลย

ก็คือนายประวิทย์พงศุรินนะคะ

ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยพอทราบเรื่อง

เคลียร์พื้นที่ตัดแล้วก็เคลื่อนย้ายกิ่ง
ยางนานนะคะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ

แต่ว่าหลังจากนั้นก็สามารถเคลียร์พื้นที่ได้

หนึ่งในผู้โดยสารที่นั่งมากับรถกระบะเขาบอกว่า

ตัวเขานั่งเบาะด้านหลังกับเพื่อนร่วมงาน
พอถึงจุดเกิดเหตุนายประวิทย์คนขับ
เขาก็ชะลอรถหยุดติดไฟแดงใต้ต้นยางนาพอดี

ทุกคนก็ตกใจกันมากรีบพากันหนีออกมาจากรถ ครับ

นั่งอยู่ในรถรถพอดีรถมันติดไฟแดงครับ

แต่ผมว่ามันมาจากไหน พอดีลงมาตามกับ ตกลงมาใส่หน้ารถเลย
แต่แต่เขานั่งอยู่บริเวณไหนครับตอนนั้นผมซ้อนครับผมอ๋อนั่งอยู่หลัง
กระบะแคบหลังตรงนี้อยู่ฝั่งคนซ้อนนะครับ

ด้านนายกเทศมนตรีตำบลหนองพึ่งก็บอกนะคะว่า

เพราะอย่างที่บอกว่าลมไม่ได้แรงฝนไม่ได้ตกไม่ได้มีพายุอะไร
ตอนนี้ก็แจ้งไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่แล้ว
เพราะว่าอยู่ในความดูแลของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ ฝนมาลมมาเขาก็เปิ้นจะเลี่ยงเส้นนี้ ถ้าเป็นคนในท้องถิ่นในพื้นที่จริงๆถ้าเวลาฝนมาลมมาเขา
เปิ้นจะเลี่ยงเส้นนี้ แต่พอดีคนที่มาแต่ว่านั้นบะมีฝนบะมีลมเลยครับ เปิ้นเป็นคนลำพูนเนาะ ลมมาลงมาแบบมามามีลมมามีฝนเลยครับ ครับ
ปกติก็เหมือนเหมือนที่ปอบอกอยู่เนอะ
เบื้องต้นถ้าหล่นถ้าตกใส่เขาก่อน

ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าเขาก็กังวลกันมานานแล้ว

ก็ไม่รู้ว่าวันไหนเนี่ยหวยจะมาออกที่เราหรือเปล่า

จะทำยังไงดีจะตัดได้ไหมหรือจะอะไรยังไง
เพื่อความปลอดภัยเพราะเขาต้องขับรถผ่านไปมาทุกวัน

เพราะที่ผ่านมาลงพื้นที่ตรวจสอบตลอด
มีการตัดกิ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นความเสี่ยงไปสามร้อยต้นแล้ว
แต่อย่างที่บอกมันมีเก้าร้อยต้นนะคะ
น่ากลัวคือมันจะมีบางกิ่งที่เป็นกิ่งสด

ก็พยายามที่จะตรวจตราแล้วก็ตรวจสอบตลอดเวลานะคะ

ทางอบจบอกว่าเดี๋ยวจะเยียวยาจ่ายสินใหม่ทดแทน
ให้ตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง

ก็ให้ผู้เสียหายนำหลักฐานเข้ามายื่นคำร้อง
ขอรับค่าสินใหม่ทดแทนที่อบจได้เลย

ว่าหน่วยงานพื้นที่ถนนหนทางต้นไม้ข้างทาง

แต่เขาก็บอกเขาลงพื้นที่ตลอดเขาไม่ได้นิ่งนอนใจ

แต่มองอีกมุมหนึ่งก็เอ๊ะเราจะทำยังไงกันดี

ยังแต่ว่าจะดูแลกันยังไง